ทุกผู้ชมครับเมื่อวานนี้เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็ต้องบอกว่านี่ก็โหดเยี่ยมแล้วก็น่าเศร้าสลดมาก
คือต้องบอกว่าจิตใจคนก่อเหตุเนี่ยโหดเยี่ยมจริงแล้วก็แบบหลายคนบอกว่าคุณยังมีความเป็นมนุษย์อยู่ไหมอะ
ข่มขืนแล้วก็ฆ่าหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งเธอเป็นดาวนซินโรม
เป็นคนในพื้นที่ระแวกบ้านเดียวกันนี่แหละสุดท้ายจับกลุ่มตัวได้แล้วนะครับ
วันนี้เจ้าหน้าที่พาไปชี้จุดทำแผนชักฮะ อยู่อยู่ก็ชักเหรอคะ?
ผู้ต้องหาอยู่อยู่ชักเลยครับ
คือตรงจุดที่เป็นพงหญ้าป่าละเมาะที่ไปเจอศพของผู้ตายนั่นแหละ

นายมารุธนนพิพักษ์อายุยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
โอ้โหต้องหามกันเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ

ไม่รู้ว่ามีโรคประจำตัวอยู่แล้ว
หรือว่าเครียดหรือว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้
นี่คือแขนกระตุกไม่หยุดเลย

คือเมื่อวานความจริงตำรวจเนี่ย ตามเขาไปสอบปากคำมารอบนึงนะ

เพราะว่ารักษณะท่าทางคล้ายกับบุคคลต้องสงสัยในกล้องวงจรปิด

โอ้ยผมเมาทั้งวันเลยตอนนั้นน่ะช่วง
เวลาที่อยู่ในกล้องวงจรปิดผมเมานอนหลับอยู่
ผมจะไปทำอะไรใครได้สุดท้ายก่อเหตุจริงนะฮะ

นี่สายมือนี่คือภาพเมื่อวานนะฮะที่ตำรวจเนี่ย

แต่ภาพขวามือคือเป็นผู้ต้องหาแล้ว
ถูกนำตัวไปทำแผนไปชี้จุดปรากฏว่าชักฮะ
นายมารุธหรือว่านายรุธวัยยี่สิบเอ็ดปีก่อเหตุข่มขืน
แล้วก็ฆ่านางสาวซิมวัยสี่สิบแปดปี
ซึ่งเธอเป็นดาวนซินโรมนะครับ
แล้วญาติบอกเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายแล้วด้วยนะฮะ

สพปากคลองรังสิตคุมตัวไปทำแผนนะครับทุกผู้ชมครับ
คือจุดที่เอาเสื้อที่ใส่ในวันก่อเหตุ
แล้วก็เสื้อของผู้ตายไปทิ้งอะ

อยู่ลมชักกำเริบครับ

สุดท้ายต้องยกเลิกการทำแผน
คือทำแผนตรงนี้เป็นจุดสุดท้ายนะฮะ
แล้วก็ต้องพาไปส่งโรงพยาบาลก่อน

เสื้อของตัวเองที่ใส่ในวันเกิดเหตุ
แล้วก็เสื้อของผู้ตายที่เขาใส่ในวันเกิดเหตุ
จุดสุดท้ายที่ต้องยกเลิกการทำแผนนะครับ
ซ้ายมือคือเสื้อที่เจอเมื่อวานนะฮะ
ที่เมื่อวานตำรวจไปค้นหาหลักฐานในที่เกิดเหตุนะครับ
ตำรวจนำตัวนายมารุธ มาเค้นสอบอย่างหนักนะครับ
จนสุดท้ายยอมรับสารภาพเมื่อช่วงบ่ายวันนี้นี่เองนะฮะ
แล้วก็พาไปทำแผนนะครับ
เดี๋ยวไล่ดูการทำแผนหน่อยนะครับท่านผู้ชมครับ

ในการที่จะสวมใส่หมวกกันน็อกหรือว่า เสื้อเกราะตรงนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
นี่เจ้าหน้าที่คุมตัวจะไปทำแผน
จุดแรกเป็นจุดป่าละเมาะ แถวแถวบ้านของผู้ตาย

จุดตรงนี้เป็นจุดที่เจอศพ
ซึ่งนายมารุธบอกว่าเป็นจุดที่ลงมือข่มขืนผู้ตาย
ส่วนจุดที่สอง เป็นจุดที่นายมารุธบอกว่า
ตอนนั้นได้เหวี่ยงผู้ตายเหวี่ยงเข้าไปแล้วเขาก็ไปกระแทกกับต้นไม้
ตรงนี้นะฮะ จนเขาคอหัก แล้วก็เสียชีวิต
จากนั้นนายมารุธบอกว่าพยายามประคองผู้ตายออกมา
แล้วก็ไปพลาดท่าลื่นล้ม ทำให้หน้าของผู้ตาย
ทิ้มลงไปในบ่อน้ำแถวนั้น ตรงนี้ฮะ
ที่ว่าไปเจอศพแล้วลักษณะหน้าทิ่มอยู่ในบ่อน้ำเนี่ย
นายมารุธบอกว่าพอหน้าเขาทิ้มไปในบ่อน้ำแล้ว
ไม่กล้าช่วยขึ้นมาเพราะว่าตัวเองเนี่ยว่ายน้ำไม่เป็น
แต่ท่านผู้ชมดูดูบ่อน้ำตรงนี้ฮะคือมันตื้นมากอะ ค่ะ อ่า
แต่เขาอ้างเขาบอกเขาว่ายน้ำไม่เป็นเขาก็เลยปล่อยทิ้งเอาไว้
สักประมาณยี่สิบนาที ถึงดึงขึ้นมาบนตลิ่ง

ซึ่งพอดึงขึ้นมาเขาตายแล้ว ก็เลยวางศพทิ้งเอาไว้ตรงนั้น
แล้วตัวเองก็เดินกลับบ้านไป
เห็นเขายังไม่ไอ้นั่นผมก็เลย
รู้สึกตัวเราพาไปหรือว่าเขาเดินไป

ผมล้มแล้วเขาตกหลุดจากไหล่ผมไป
เอาจริงเลยเราล้มหรือว่าเราผลักเขาลงไป
ผมไม่ได้ผลักครับผมล้มลงนี่แล้วเข่าผมกระแทกนี่แล้วเขาก็ลงไปเลย
ลงไปในน้ำครับแล้วทำไมเราไม่ลงไปช่วย
ผมก็ว่ายน้ำไม่เป็นครับ
แล้วหลังจากที่เขาลงไปนานไหม
เกือบยี่สิบนาทีแล้วผมก็ลงไปเอาเขาขึ้นมา
ก็คือหลอกเขามาจากบ้าน

เสร็จแล้วเหวี่ยงเขาใส่ต้นไม้
คอเขาไปโดนกับต้นไม้กระแทกอย่างจังนะฮะ ค่ะ

ยังมีลมหายใจยังมีชีวิตอยู่ยังไม่ได้เสียชีวิตอะไร
แล้วเขาก็หน้าทิ่มลงไปในบ่อน้ำ

นี่ค่ะคือทำไมไม่ช่วยเขาเลยถ้าจะช่วยเขาใช่ไหม

ดูจากภาพทางขวาเนี่ยค่ะ ว่ายน้ำไม่เป็นค่ะ ดูสภาพ
ไม่กล้าลงไปช่วยอีกยี่สิบนาทีถึงดึงขึ้นมา

ก็เลยปล่อยศพทิ้งเอาไว้แล้วก็ตัวเองก็เดินกลับบ้าน
พลโนตรีชยุทธ์มารยาทภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดปฐุมธานี
บอกว่าตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การของผู้ต้องหานะครับ
คือการทำแผนก็สอดคล้องกับคำให้การอยู่พอสมควร
ผู้ต้องหาอ้างว่าผู้ตายเนี่ยพอถูกเหวี่ยงไปฟาดกับต้นไม้
เหมือนกับลักษณะสลบไปพยายามจะพยุงขึ้นมา
แต่บังเอิญหกล้มแล้วผู้ตายเนี่ยหน้าจมลงไปในน้ำ
ซึ่งตรงนี้ตำรวจบอกว่ามันยังไม่ค่อยสมเหตุสมผล

เดี๋ยวต้องไปขยายผลเพิ่มเติมว่ามีจุดไหนน่าสงสัยอีก

ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะอ้างได้
แต่ตำรวจจะยึดจากพยานและหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เท่านั้น
ส่วนเรื่องที่กำลังทำแผนอยู่แล้วอยู่ดีเนี่ยมีอาการชักขึ้นมา
ตำรวจบอกว่านี่เป็นโรคประจำตัวของ ผู้ที่ก่อเหตุ
มักจะมีความเครียดนะฮะก็จะเกิดอาการชักเกร็งอย่างนี้ได้
เจ้าหน้าที่ก็ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไป
อ้างว่าพยุงพยุงแล้วหกล้มเนี่ย สื่อเชื่อไหม?
สื่อก็ไม่เชื่อนะพี่ก็ไม่เชื่อก็ต้องไปคุยกันอีกรอบนะครับว่าจริงเป็นยังไงเนาะนะ
เดี๋ยวจะไปดูในเล็บว่ามันมี ดีเอ็นเอมีเนื้อหนังของคนตายเนี่ยอยู่ในซอกเล็บไหม
อย่างนี้ก็เป็นเรื่องของนิติวิทยาศาสตร์นะคือ

พยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ประกอบด้วยครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหากับนายมารุธนนพิพักษ์วัยยี่สิบเอ็ดปีนะครับ
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาพาผู้อื่นไปเพื่อการอนาจารย์
รวมทั้งข้อหาข่มขืนกระทำชำราวผู้อื่นด้วยนะครับ
ชุดสืบสวนของสพปากคลองรังสิตนะคะ
ก็ลงพื้นที่ในการตรวจสอบพยานหลักฐานกล้องวงจรปิดอย่างหนักแล้ว
จนได้ตัวนายมารุธคนนี้มานะคะ
โดยหลักฐานสำคัญเนี่ยเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดทั้งหมดสี่จุดด้วยกัน
จุดแรกคือตรงบ้านที่อยู่เยื้องกับร้านค้า

ตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่านายมารุธเนี่ยค่ะเดินเข้ามาซื้อของที่ร้านคนเดียว

คล้อยหลังไปแค่สามนาทีเดินกลับมาใหม่
แต่คราวนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ

แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปที่ซอยเกิดเหตุ

นี่นี่เนี่ยค่ะ

มาพร้อมกับ นายมารุธกับผู้ตายเดินมาด้วยกันไปที่ซอยจุดเกิดเหตุ
ส่วนกล้องวงจรปิดจุดที่สองอยู่ตรงข้ามร้านค้าที่อยู่ติดกับบ้านของผู้ตายค่ะ
จุดนี้จะเห็นว่าผู้ตายเดินนำหน้านายมารุธ

จุดที่สามคือปากซอยจุดเกิดเหตุนะคะ

เป็นผู้ตายเดินนำหน้าไปก่อน
ขออภัยเป็นนายมารุธเดินนำหน้ามาก่อน

แล้วก็เป็นผู้ตายเดินตามหลังมา

ก็คือกลางซอยที่เกิดเหตุนะคะ

นายมารุธที่เดินนำหน้าเข้ามาในซอยก่อนเนี่ยค่ะ

ก็จะเป็นผู้ตายเดินตามมา

ผู้ชายคนนี้เคยเห็นไหม
คนในพื้นที่หรือเปล่ารู้จักบ้างหรือเปล่า

ก็เลยนำตัวมารุดมาสอบปากคำที่โรงพัก

ใช่กินเหล้าเมากับเพื่อนตั้งแต่แปดโมงเช้า

มารุธบอกหลังจากที่สอบปากคำเสร็จนะ

บอกโอ๊ยผมแม่
คือดูจากกล้องวงจรปิดแล้วมันก็คล้ายผมจริงนะ

แต่ไม่ใช่ผมหรอก แหมแถมไอ้คนนี้เนี่ย ไม่ใช่ผม

เค้นไปเค้นมาก็คือผมนั่นแหละ

เพราะว่ามันยังไม่มีหลักฐานที่ชี้ชัด
สามารถจับกลุ่มจนเป็นผู้ต้องหาได้

ตำรวจนำตัวมารุดกลับมาสอบปากคำอีกรอบนึงค่ะ
เพราะว่าสังเกตรอยสักที่ขา

แต่ไม่ใช่ผมอะ ก็บอกมันแม่มัน

ตำรวจบอกมันเหมือนกันเกินไปว่ะมรุษ

รุ๊ดบอกว่าไงนะ บอกอ๋อไอ้เนี่ย ค่ะ

ออ่างคนเล่ร่อนแถวนี้พี่

ตำรวจบอกเออมางั้นมาให้เบาะแสกับตำรวจมาเลย

สุดท้ายสอบทั้งคืน

รุดเองไม่ใช่อ.

อมรับสารภาพนะคะเขาบอกว่า

ก็เลยตัดสินใจว่าจ้างผู้ตายค่ะ

แล้วก็พากันเดินไปที่จุดเกิดเหตุ
ถึงเวลามีอารมณ์ทางเพศฉุดผู้ตายเข้าป่าเลยค่ะ

รุ๊ดก็เลยเหวี่ยงศีรษะผู้ตาย
กระแทกต้นไม้จนเขาหมดสติ

หลังจากก่อเหตุเสร็จประมาณหนึ่งชั่วโมง

คือไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถือว่า

คือมันคือการวางแผนแล้วด้วยนะ
เพราะเขาบอกเขาคิดมาแล้วถึงขั้นออกอุบาย

พาเข้าไปในซอยเปลี่ยวฉุดเข้าป่า

ข่มขืนเขาแล้วก็ทิ้งเขาไว้ให้ตาย

ไม่เคยมีพิษภัยกับใครเลยในพื้นที่

นี่ฮะนี่คือภาพที่ ญาติญาติ
ให้เราดูเมื่อวานนี้พี่สาวให้ดู

ลำลิเกให้พี่สาวดูหลังจากพี่สาวซื้อพัดลมตัวใหม่ให้
แล้วพี่สาวยังบอกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยสิบหกกันยายนเนี่ย
ถ้าเกิดโชคดีนะถูกรางวัลนะเดี๋ยวจะซื้อแบบชุดลิเกให้เลย
ยิ้มดีใจใหญ่
อยู่อย่างนี้ทุกวันที่บ้านอย่างมากก็เดินไปซื้อของซื้อขนมกินแถวร้านค้าแถวบ้าน
เวลามีคนเจอบางทีเธอก็ยกมือไหว้เขาก็ให้เงินสิบบาทยี่สิบบาทบ้างอะไรประมาณอย่างนี้
นายมารุธคงจะใช้จังหวะช่องว่างช่องโหวตตรงนี้
หลอกเขาว่าเดี๋ยวจะให้เงินสองร้อยถ้าไปนวดให้

ท่านผู้ชมครับหลังจากจับคนร้ายได้นะครับ
เราได้คุยกับหนึ่งในพยานนะ
บอกว่าเขาได้ให้ปากคำกับตำรวจนะครับ
เนื่องจากเห็นนายมารุธ กับผู้ตายเดินเข้าไปในซอยที่เกิดเหตุ
ก็ตามภาพในกล้องวงจรปิดลักษณะก็คือเดินตามกันไป
แต่ตอนนั้นไม่มั่นใจว่าในรุ๊ดเนี่ย
จะใช่คนที่เห็นในกล้องวงจรปิดไหม
เพราะตอนนั้นสวมแมสปิดบังใบหน้า
อกจากนี้ลูกชายมาเล่าให้ฟัง
บอกช่วงเกือบเที่ยงของวันเกิดเหตุ
เขาเห็นในรุ๊ดเดินออกมาจากป่าละเมาะแถวนั้นโดยไม่ใส่เสื้อ
ซึ่งตอนนั้นเขาเห็นว่ามีรอยสักที่ขา
เพราะฉะนั้นเขามั่นใจว่านี่คือในรุ๊ดแน่

แล้วพอเห็นกล้องวงจรปิดคนในกล้องวงจรปิดก็มีรอยสัก
เพราะฉะนั้นก็เลยเชื่อกันว่านี่คือในรุ๊ด
ส่วนวิรกรรมของในรุ๊ดเคยก่อเหตุเมื่อสี่เดือนก่อน
เคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาแล้วนะฮะ
เคยก่อเหตุฆ่าคนตายมาแล้วแต่ไม่ถูกดำเนินคดี
เพราะคนที่ไปฆ่าเป็นคนเร่ร่อน
ก็เลยไม่มีใครเนี่ยที่เป็นเจ้าทุกข์ไม่มีญาติมาแจ้งความ
แม่ของในรุ๊ดตอนนั้นก็พยายามเดินเรื่อง
เพื่อให้รับรองว่าในรุ๊ดเป็นผู้มีอาการทางจิตประสาท

เท่าที่รู้จักคือคนที่คุยกับเราบอกว่า
ก็ดูเป็นคนปกตินะทำงานทำการเหมือนคนปกติทั่วไป
ไม่คิดมาก่อนว่าจะมาก่อเรื่องโหดเยี่ยมขนาดนี้
ผู้ชายนะ ประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะมันเห็นไม่ชัด แต่หุ่นใช่ ถ้าเดินถ้าแกว่งแขนใช่หมดแหละพอดีลูกผมว่า ตอนบ่ายหรือตอนเที่ยงขับรถออกจากหลังบ้านผมมาที่นี่มาเลี้ยวมานี่เห็นไอ้ ฤทธิ์คนเนี้ยเดินออกจากป่าแล้วก็ถอดเสื้อมียันที่ขา

ถ้ามีอาการทางจิตประสาทจริง
ตำรวจบอกว่าก็ต้องไปรักษานะฮะ
แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ต้องถูกรับโทษนะครับ

รักษาเสร็จหายดีก็ไปติดคุกนะฮะ

แสดงว่าในช่วงสี่เดือนที่ผ่านมาฆ่ามาสองศพนะฮะ ค่ะ
ศพหนึ่งคือสี่เดือนก่อนคนเร่ร่อนศพล่าสุดก็คือคุณซิม

มีคนที่รู้จักกับในรุ๊ดนะครับ
บอกกับเราบอกว่าวันเกิดเหตุประมาณเก้าโมงเช้า
ในรุ๊ดนั่งดื่มเหล้าอยู่ที่ใต้ทางด่วน

ตอนนั้นผู้ตายเขาเดินมาเก็บขยะใต้ทางด่วน
ปกติเขาจะเดินมาเก็บขยะอะไรพวกนี้นะ

ในรุ๊ดดื่มเหล้าเสร็จ เห็นเดินหายไป

ซึ่งตรงนี้เป็นจังหวะเดียวกับที่ผู้ตาย
กำลังจะเดินกลับบ้านหลังจากเก็บขยะเสร็จ
เลยคาดว่าอาจจะเป็นช่วงที่ทั้งคู่เดินสวนกัน
ในรุ๊ดก็เลยออกอุบายจ้างผู้ตายว่า
ให้ไปนวดให้หน่อยเดี๋ยวจะให้เงิน
จากนั้นก็หายไปสำหรับผู้ตาย
จนไปพบเป็นศพอยู่ในป่าละเมาะใต้ทางด่วน
ทีแรกเธอบอกว่าเธอก็ไม่ได้สงสัยในตัวในรุธนะ

เธอบอกเธอจำได้ทันทีว่านี่คือรุ๊ด
เพราะจำชุดที่นายรุธใส่ในวันนั้นได้
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่กล้าบอกใคร
เพราะกลัวว่าทางฝั่งญาติของในรุ๊ดเนี่ยเดี๋ยวจะไม่พอใจ
เขาเอากล้องให้พี่ดู คนทุกคนก็อยู่ในใจหมด ว่ามีใช่แน่นอน ก็คิดว่าไม่น่าทำเลย ไปคุยกันที่บ้านเขา ทุกคนมาถามพี่มึงว่าใช่คนคนเดียวกันไหมมึงว่าใช่ไหม แล้วพี่เขาก็เตือนว่าอย่าเพิ่งพูด
อะไรมากเดี๋ยวพ่อแม่เขามาเอาเรื่องเอาอะไรอย่างเงี้ว่าถ้าลูกเขา
ไม่ได้เป็นจริงเราจะเดือดร้อนอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยไม่กล้ายุ่งไงเราไม่อยากยุ่งอะ แต่แต่ว่าในใจนี่เราคิดว่าเราว่าใช่

โอ้โหเดินถ้าเดินก็ได้แล้ว

ชุดที่มึงใส่มาเนี่ยทำไมจะจำไม่ได้

เราคุยกับลุงสุชาตินะครับเป็นเจ้าของร้านค้าในหมู่บ้านนะฮะ
นี่ฮะคุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเราไปคุยด้วยนะครับ
ลุงสุชาติบอกว่าวันเกิดเหตุประมาณสิบโมงกว่า

แต่ตอนนั้นมีลูกค้ามาอยู่หลายคน
ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าในรุ๊ดเนี่ยแต่งตัวยังไงบ้าง
พอซื้อของเสร็จในรุ๊ดเดินออกจากร้านไปก็เป็นไปตามที่เห็นในภาพในกล้องวงจรปิด
หลังผ่านไปไม่ถึงห้านาที ในรุธ เดินมากับผู้ตายแต่ในรุธ ได้เดินผ่านหน้าร้านไปทันที
ส่วนผู้ตายแวะซื้อน้ำอัดลมที่ร้านหนึ่งขวด แต่มันผิดปกติ
เพราะเวลาผู้ตายมาซื้อน้ำอัดลมที่ร้านจะแอบดื่มที่ร้านจนหมดขวดเลย
ไม่ค่อยกล้าถือออกนอกร้านเนื่องจากผู้ตายเนี่ยเขาเป็นมะเร็งอยู่
พี่สาวเนี่ยเขาสั่งห้ามเอาไว้ว่าห้ามดื่มน้ำอัดลม เวลามาซื้อก็เหมือนแบบแอบมาซื้อดื่ม
ซื้อที่ร้านดื่มที่ร้านเลยแต่วันนั้นซื้อแล้วไม่ดื่มซื้อขวดนึงแล้วไปเลยนะ
แล้วก็เห็นว่าในรุ๊ดกับผู้ตายเขาเดินหายเข้าไปทางซอยที่เกิดเหตุ
จนกระทั่งมีข่าวว่า ซิมเนี่ยเขาถูกฆ่าข่มขืน หลายคนก็เอากล้องวงจรปิดมาดูกัน
ทุกคนก็สงสัยผู้ชายในกล้องวงจรปิดว่าคือในรุ๊ด
เพราะตอนในรุ๊ดมาซื้อไฟแชควงจรปิดมันจับภาพในรุ๊ดที่ไม่ได้สวมแมส
แล้วเห็นหน้าชัดในชุดเสื้อผ้าแบบนี้ค่ะส่วนตามคำให้การของในรุ๊ดที่บอกว่า
จะจ้างผู้ตายไปนวดมันก็สอดคล้องกันเนื่องจากผู้ตายแม้เขาจะเป็นดาวนซินโดรม
แต่เขาเป็นคนนวดเก่งมาก นะอย่าง คุณลุงเจ้าของร้านบอกว่า
ภรรยาของแกเนี่ยยังชอบให้ผู้ตายเนี่ยเขามานวดให้โดยตลอดเลย
แล้วค่าจ้างที่ให้ก็คือเป็นพวกขนมขนมอะไรพวกนี้
อืม พอทุกครั้งเลยที่มาเนี่ยทุกครั้งก็จะต้องอยู่นี่ก่อนกินจนหมด
แล้วยิ่งถ้าป้าอยู่ด้วยนะเขาก็จะอยู่บีบนวดอยู่ด้วยกันนี่แหละ
บีบนวดทุกวันแหละมาทุกวันเราก็ให้ไปโค้กให้ไปซื้อขนมอะไรเนี่ยเขาอยากกินอะไรก็กินไปไง

ซึ่งอ๋อคือว่าเขาเป็นคนนวดนวดเก่งนวดเก่ง
เป็นไม่ได้คิดนะไม่ได้คิดว่าเป็นคนนี้พอไปเห็นในกล้องอะถึงได้คิดว่าเอ๊ะมันก็ขุดคล้ายๆอะ
เพราะว่าตอนที่ค่ายคล่องอาจจะไม่ค่อยได้สังเกตใครไง
แล้วยิ่งเป็นคนรู้จักก็คือทักทายกันแล้วก็ไม่ได้สนใจแล้วไงก็ต่างคนต่างไปอย่างเงี้ย
แต่พอมาดูในกล้องเออมันใช้ช่วงเวลานั้นไง ช่วงเวลาที่ที่ เกิดเหตุอะ
ท่านผู้ชมครับเมื่อช่วงสายที่ผ่านมาทางญาติญาติของผู้ตายได้นิมนต์พระจากวัดเทียนถวาน มาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
นี่ฮะนิมนต์พระมานะครับเพื่อทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของ คุณซิมนะครับ
มีอาหารคาวหวานมีดอกไม้ทูบเทียน แล้วก็ให้พี่สาวจุดทูบ เรียกดวงวิญญาณของผู้ตายไปที่วัด
ซิมเอ้ยพี่มารับ เองแล้วนะเองไปกับพี่นะไปวัดวัดเทียนนี่ ที่หนูชอบดูลิเกน่ะ
ไปกับพี่นะตอนนี้พระอาจารย์เทียนชัย
ทำพิธีทุกอย่างให้
เผาให้หนูอยากให้หนูอยากได้
ดอกไม้สวยๆรูปสวยๆโลงสวย

เวลานี้พระอาจารย์เพียรย้ายดำให้น้องแล้วนะ
งานศพของน้องสวยมาก

น้องเคยพูดไว้เวลานี้น้องได้สมใจแล้วนะ
นี่ฮะ พี่สาวของผู้ตายนะครับ
ซึ่งเธอบอกว่าน้องสาวเธอเนี่ย อายุสี่สิบกว่า
เป็นดาวนซินโรม แล้วเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
ซึ่งเธอก็รู้อยู่ในใจนั่นแหละว่า
ช่วงเวลาของการมีชีวิตอยู่อาจจะไม่ได้นานนัก
แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะต้องมาสูญเสียน้องสาว

พี่สาวของผู้ตายบอกว่ารู้ตั้งแต่แรกแล้วว่าในรุ๊ด
เป็นคนก่อเหตุรู้ตั้งแต่เห็นกล้องวงจรปิด
แต่พอมารู้พฤติกรรมเนี่ยโอ้โห
ไม่คิดว่าจะโหดร้ายได้ขนาดนี้
แล้วตัวของผู้ตายเองกับตัวผู้ต้องหา
เขาก็เห็นกันมาตั้งแต่ยังเป็นเด็กนะ
ยังชอบเล่นอะไรกันอยู่ตั้งแต่เป็นเด็กนะครับ
เพราะว่าผู้ตายเขาเป็นรุ่นน้องผู้ตายเขาเป็นรุ่นพี่
ผู้ต้องหาเป็นรุ่นน้องอยู่ในพื้นที่ซอยเดียวกันชุมชนเดียวกัน
และเธอ ก็เคยช่วยเหลือคอยช่วยเหลือครอบครัวของในรุธมาตลอด
อย่างบ้านของในรุธเนี่ยพี่สาวของผู้ตายบอกว่า
เธอเป็นคนค้ำประกันซื้อบ้านจากธนาคารให้นะครับ
เพราะฉะนั้นจะไม่ขออโหสิกรรมให้กับนายรุธอย่างเด็ดขาด
มันสนิทกันมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ เป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เล็กแล้วค่ะ
ไม่คาดคิดว่าเขาแล้วเรา
ตัวน้องไม่รู้ว่าเขาจะโตขนาดนี้แล้ว

เขารู้ว่าแต่จิตใจเขาคิดแต่ว่าเป็นเด็กเหมือนเขาไง

ศพของนางสาวซิมตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่วัดเทียนถวายนะครับ
ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองปฐุมธานีนะครับ ญาตินำมาตั้งบำเพ็ญกุศลที่นี่
ซึ่งจะสวดพระอภิษฐรรมศพคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย
เจ้าวาดวัดเทียนถวายท่านรับเป็นเจ้าภาพให้ทั้งสามคืนนะครับ
ชาปนกิจศพพรุ่งนี้นะครับสิบหกกันยายนเวลาสิบหกนาฬิกา
เราคุยกับคุณป้าพรพันธ์พี่สาวของคุณซิมอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
คือคุณป้าก็ยังเสียใจมากกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
บอกว่าครอบครัวมีพี่น้องกันอยู่สามคน พี่ชายคนโตชื่อสังเวยนะครับ
ก็พิการหูไม่ได้ยิน ตัวคุณป้าพรพันธ์เนี่ยเป็นคนกลาง
แล้วก็ซิมนี่เป็นน้องสาวคนเล็กซึ่งเป็นดาวซินโดรม
สาเหตุที่น้องสาวไว้ใจแล้วก็ยอมเดินตามในรุ๊ดไป
เพราะเจอกันมาตั้งแต่เด็กก็ถือว่าสนิทกันพอสมควร
เขาเป็นเพื่อนเล่นกันตั้งแต่เด็กคือในรุ๊ดอายุ๒๑
ส่วนคุณซิมผู้ตายอายุสี่สิบแปด แต่ด้วยความที่เธอเป็นดาวซินโดรม
เธอก็ยังคิดว่าเธอแบบคือยังเป็นเด็กอะก็เป็นเพื่อนเล่นกับเด็กรุ่นน้อง
ก็คือในรุ๊ดมาตั้งแต่เด็กมีการช่วยเหลือกันมาตลอดระหว่างสองครอบครัว
ตัวของคุณป้าพรพันธ์เองก็รู้จักแล้วก็เห็นผู้ต้องหาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่เขาเลยนะ
คุณป้าบอกเพราะเธอกับยายของผู้ต้องหาเนี่ยสนิทกัน
ซึ่งตอนนี้ยายของในรุ๊ดตายไปแล้ว ที่ผ่านมามีของกินอะไร
ฝั่งของป้าพรพันธ์ก็เอาไปแบ่งให้ครอบครัวของในรุธอยู่เสมอ
นอกจากนี้ยังบอกว่าเมื่อคืนนี้รู้สึกเหมือนกับซิมมาหาที่บ้าน
คุณป้าบอกเหมือนน้องสาวมาหาที่บ้านเพราะอยู่ไฟในห้องนอนของน้องสาวมันเปิด
ก็เลยบอกไปว่าเออพี่รู้แล้วพี่รู้แล้ว แล้วเช้าวันนี้ก็เลยไปเชิญดวงวิญญาณมาที่วัด
เมื่อเช้ามีหน่วยงานภาครัฐมาสอบถามเรื่องการช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่กำลังถ่ายรูปหน้าศพอยู่หน้าโรงศพ
กดถ่ายอยู่สามครั้งถ่ายรูปยังไงก็ไม่ติด
พี่สาวบอกว่าต้องไปเคาะโลงแล้วก็จุดทูบบอกน้องสาวบอกว่า
ให้เจ้าหน้าที่เขาถ่ายรูปหน่อยนะเขามาช่วยเขามาดี
จากนั้นถ่ายรูปติดเลยอันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อนะครับ
แต่พี่สาวผู้ตายบอกว่ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นจริง
ขณะเดียวกันก่อนหน้านี้เธอก็ได้จุดทูปอธิษฐาน
บอกวิญญาณของน้องสาวบอกว่าขอให้ตำรวจจับคนร้ายให้ได้เร็ว
แล้วตำรวจก็จับได้เร็วจริงทางฝั่งของครอบครัวของผู้ต้องหายังไม่เคยมาขอโทษ
ยังไม่เคยมาเคารพศพ แต่เธอขอยืนยันว่ายังไงก็ไม่อโหสิกรรมให้กับผู้ต้องหา
ที่ป้าทำให้เขาแล้วมันไม่ได้ดี ขอให้เขาเอากลับไป
ทุกอย่างป้าก็ไม่โหสิกรรมให้
เมื่อคืนนี้บอกว่าใครทำให้หนูเจ็บ
ถึงก็ต้องตายหนูพาตำรวจไปจับเลยนะ

บอกตอนนี้เขาจับไอ้รุ๊ดได้แล้วนะ
เขาเอามันไปใส่คุกแล้ว
น้องจะได้ไปสวรรค์ได้สบาย
ที่เขาเปิดเนี่ยเพราะว่าน้องเขาชอบลิเกมาก

เข้าฝันแต่ว่าเขามาเดินขึ้นบ้าน
เมื่อคืนนี้หมาเห่าหน้าบ้าน
แล้วก็ไฟในห้องนอนเขาเปิด

แต่เมื่อเช้านี้เชิญมาที่วัดนี้แล้ว
ไปเชิญที่ตรงที่เขาตาย
เชิญมานี่แล้วเอาพระไป ไปรับดวงวิญญาณมา
วันนี้เราได้คุยกับหมอแผนไทยจากวัดจอมทองที่พิศนุโลกนะฮะ
ชื่อนายอภิพลปุ้ยทองนะครับ
เป็นหมอที่รักษามะเร็งให้กับผู้ตายนะครับ
บอกว่าเมื่อปีที่แล้วได้เจอกับผู้ตายที่ตอนนั้น
ป่วยเป็นมะเร็งในกระเพาะอาหาร
ซึ่งอาการตอนนั้นแย่มากเหมือนกับนอนรอความตายอะนะ
ก็รักษาช่วยให้กินยากินผักงดกินเนื้อสัตว์
อาการของผู้ตายดีขึ้นกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติ
ซึ่งทาง นายอภิพลกับครอบครัวของผู้ตายตอนนั้นก็ดีใจกันมากนะ
คือสุดท้ายเหมือนเนี่ยฮะตอนนั้นเหมือนกับจะแย่แล้วจะไม่ไหวแล้ว นะ ค่ะ
มะเร็งแบบโอ้โหจะแย่แล้ว
พออาการเริ่มดีขึ้นกลายเป็นว่ามาเจอเหตุการณ์นี้
จนเสียชีวิตนะซึ่งเขาบอกเขารับไม่ได้นะครับ

ทำได้ยังไงกับคนที่เป็นดาวนซินโดรมนะแล้วก็เป็นมะเร็งด้วย
ข่มขืนแล้วก็ฆ่าเขาแบบนี้ได้ยังไง ค่ะ
ถ้าวันนั้นผมไม่เข้าไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย
เขาก็คงอยู่ได้อีกไม่นานเขาก็คงเสียไปแล้ว
ใช่ก็เหมือนผมเนี่ยเข้ามาช่วยเขา
แล้วสุดท้ายเขาหายแล้วทำไมต้องมาเจอแบบนี้ด้วย
ทำไมต้องมาเจอลากไปข่มขืนแบบนี้มันรับไม่ได้อะพี่
ถ้าน้องตายธรรมชาติพี่ก็ตายธรรมชาติเป็นมะเร็งตาย
แล้วผมรักษาไม่ได้ผมจะไม่เสียใจเลยนะพี่

ถ้าพี่ได้คุยกับเขาพี่จะรู้เลยว่าเหมือนคุยกับเด็กคนนึงอะพี่

แล้วมันทำได้ไงมันระยำมากเลยนะพี่
มันทำกับเขาแบบเนี้ย นี่ฮะ
ทางด้านของพี่ชายผู้ต้องหาเองนะคะก็บอกว่าก่อนที่ตำรวจจะคุมตัวน้องชายไปสอบปากคำที่โรงพักเนี่ย
น้องชายมาสารภาพกับแม่แล้วมาสารภาพกับแม่เป็นคนแรกเลยว่าผมเป็นคนทำเอง
ตอนแรกคนในครอบครัวไม่เชื่อนะคะคือเป็นความไม่น่าเชื่อ
ใครจะไปคิดว่าน้องเราลูกเราจะไปก่อเหตุโหดเยี่ยมอะไรขนาดนั้น
ก่อนที่สามทุ่มตำรวจจะมาคุมตัวน้องไปจริงๆตอนนั้นแหละที่คนในครอบครัวรู้แล้วว่ามันคือเรื่องจริงแน่ๆ
ซึ่งพี่ชายบอกแบบนี้นะคะว่ามารุธเนี่ยป่วยมีอาการทางประสาทมานานกว่าหนึ่งปีแล้ว
ต้องกินยาเพื่อรักษาอาการตลอดสาเหตุก็มาจากดื่มเหล้าแล้วก็เสพยาเสพติดมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
แต่เขาก็ยอมรับนะคะว่าครอบครัวผู้ตายเนี่ยรู้จักกันกับครอบครัวเขาแล้วครอบครัวผู้ตายก็ช่วยเหลือครอบครัวเขาเยอะจริง
คุกคีอยู่เขาก็เคยคุกคีนะคือตอนผมมา รับเหมาก่อสร้างก็คือ น้าน้าเขาอะ แกเป็นผู้รับเหมาก่อสร้างผมก็ไปทำ
อารมณ์แปรปวน คิดจะดีก็ดีคิดไม่แบบ อารมณ์ฟุดฟัดฟุดฟัดฟุดฟัดแล้วก็เดินหายไป
เอาละผู้ต้องหาเนี่ยสารภาพแล้วจับได้แล้วถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้ว
แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยมันสะท้อนให้เห็นว่าครอบครัวเองต้องมีส่วนรับผิดชอบนะฮะ

คือฟังจากพี่ชายเนี่ยรู้หมดเลยนะน้องชายมีอาการอย่างนี้

แต่คุณยังปล่อยให้เขาไปเสพยาเสพติดไปดื่มเหล้าแล้วก็เนี่ยฮะ
ก่อเหตุไปทั่วเนี่ยคุณต้องพาเขาไปบำบัดไปรักษา

เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยสังคมต้องมาเจอคนแบบน้องชายของคุณเนี่ยแล้วต้องมาสูญเสียแบบนี้
ไม่ใช่ศพเดียวนะชาวบ้านบอกก่อนหน้านี้ไปฆ่าคนเร่ร่อนตายมาศพหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะคืออันนี้มันไม่ใช่เรื่องที่ช่วยไม่ได้
หรือว่ามันเป็นเรื่องที่เกินความควบคุมนะ
จริงแล้วครอบครัวก็ต้องมีส่วนรับผิดชอบด้วยเหมือนกัน